โอ้โหในโลกโซเชียลก็ให้กำลังใจเยอะพี่

มาถึงตั้งใจจะช่วยสำรวจภารกิจเรื่องนี้
การที่จะโรยตัวไปในปล่องในช่องในโพรง

และการที่กลุ่มของพี่เขาเดินทางมาถึงถ้ำหลวงนะฮะ

คือไม่ได้แซวไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่า

แซวพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล

รองพบตรอะไรก็เรียกหาใบอนุญาต

เจาะหรือจะขุดอะไรมีใบอนุญาตไหม
แต่ว่าพี่เขามาด้วยความตั้งใจ
และใบอนุญาตเขาก็ตั้งใจจะเอามาแสดง
ให้กับผู้ว่าเชียงรายได้รู้ว่าเขาได้รับอนุญาตจริง

ก็เรียรายเงินชาวบ้านรวมกันแล้วสองหมื่นกว่าบาท

ทีนี้เขามีความเชี่ยวชาญมากค่ะ
เพราะว่าเขาสามารถปีนป่ายอยู่บนภูเขาสูงได้
แล้วเรื่องของการปีนถ้ำถ้ำมืดถ้ำลึก

เพราะว่าปกติทำเรื่องแบบนี้เป็นอาชีพอยู่แล้ว

ชาวบ้านเอ่ยหน่วยงานต่างเอ่ยที่เขาระดมทุนมาให้เนี่ย

เพราะว่าพอฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกว่าอยากช่วยเหลือ
ใครมีกำลังมีความสามารถตรงไหนก็อยากให้มาช่วยเลย
เอาไปฟังเสียงพี่ทีมเก็บรังนกนางแอ่นกันนะคะ
ก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าจะเป็นที่สนใจขนาดนี้

น้องที่มาก็ตั้งใจจะมาช่วยอย่างเดียว
ไม่ได้คิดเรื่องโซเชียลเรื่องข่าวสารอะไรต่าง
จะมาช่วยเห็นว่ามีฝีมือด้านการขึ้นเขาลงเขา

เพราะว่าคนที่มาก็มีลูกมีหลาน
ก็นึกถึงลูกหลานตรงนั้นว่าถ้าเป็นลูกเราอย่างนั้นก็

ที่จริงก็มีเพื่อนก็รวมกันเข้ามาให้เขาได้ใช้จ่ายตรงนั้น

ว่าเราเราตั้งใจจะไม่จะไม่คุยเรื่องเรื่องตรง
นั้นก็ทุกคนก็มาด้วยใจทุกคนมาด้วยใจ
ไม่ซีเรียสเรื่องการเงินอะไรต่างตรงนั้น
ส่วนทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านทรายแก้ว
อย่างนายอลิเฟนเทศนำพร้อมกับทีมงานเนี่ยนะคะ

เขามีอุปกรณ์คือเชือกกับไฟฉายแค่นั้นเอง
เพราะว่าพี่กลุ่มนี้เขาเชี่ยวชาญมาก
การจะปีนขึ้นไปเก็บรังนกในถ้ำ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้รูเล็กๆต่างๆเนี่ยพวกพี่ๆเขาสามารถเข้าไปได้เลย

ที่ผ่านมาคือมีภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนเลยค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าจะนำเด็กขึ้นผ่านทางช่องปล่องโพรง

ถ้าเกิดว่าเจอโพรงในจุดที่มันตรงกัน
เขาก็บอกว่าสามารถที่จะดึงขึ้นได้เลย
เมื่อวานนี้นะเขาก็ไปสำรวจทางฝั่งโพรง
ทางด้านปีกซ้ายของถ้ำหลวง

ตรงนั้นลงไปได้เกือบห้าร้อยเมตรนะคุณผู้ชม
แต่ว่าการลงเนี่ยมันไม่ใช่ลงแบบตรงง่าย

ซึ่งที่โถงเนี่ยมันไม่มีจุดที่มันจะไปเชื่อมไป

ทีนี้พอลงไปที่บอกว่า ห้าร้อย เมตร

ตอนนี้จะต้องรอให้เจ้าหน้าที่ประสานมาก่อน

ผมจะปักหลักรอจนกว่าเด็กเขาจะออกมาจากถ้ำได้

เมื่อกี้น้องนะครับที่ว่าทำงานร่วมกันเมื่อวาน
โอเคไม่มีปัญหาผมรอได้ตลอดครับ
ขออย่างเดียวคือให้น้องหาทางออกจากถ้ำให้ได้ก่อน

เพราะว่าชาวบ้านทั้งหมดที่ไปร่วมกับผม

รวดเร็วปลอดภัยแบบชาวบ้านนะครับ
ก็เขาก็มั่นใจว่าเออทหารเขาเห็นอยู่
ก็ถ่ายรูปถ่ายวีดีโออะไรไว้หมดก็

ผู้หมวดก็ว่าเออสแตนบายก่อนได้ไหมไม่ต้องกลับ
ว่าโอเคให้เขาคุยเสร็จภารกิจของเขาก่อน.
จะเอายังไงผมก็โอเคผมรอได้ครับ
ยินดีรอเพราะตั้งใจมาจากบ้านแล้วว่าจะช่วยน้องออกมาก่อนแล้วค่อยกลับ
โอ้ต้องบอกเลยนะพี่กลุ่มนี้เนี่ยในโลกโซเชียล
เขาพอมีการแชร์เรื่องนี้ไปคนชมเขาเยอะมากเลย

เพราะว่าตอนแรกที่เรานำเสนอข่าวคือ
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาเขายังต้องเรียรายกัน

อยู่จนกว่าน้องจะออกมาได้
เรื่องขากลับเงินที่จะใช้เดินทางกลับเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึงคือเขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะหาจากที่ไหน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทางสายการบินไทยสมายเนี่ย
บอกเลยนะบอกจะสนับสนุนการเดินทางขากลับ

ใช่ค่ะใครฟังแล้วก็ชื่นชม

ที่มาปักหลักแล้วก็รอที่จะช่วยเหลือในภารกิจนี้ค่ะ